เด็กชายคนหนึ่งวัยเก้าขวบนะฮะอยู่กับคุณแม่นะ
แต่ว่าแม่เนี่ยมีแฟนใหม่เป็นพ่อเลี้ยง
ปรากฏว่าถูกพ่อเลี้ยงเนี่ยตบเข้าไปที่กกหูทั้งสองข้าง
ใช้สายยางฟาดตามร่างกายด้วยเพราะไม่ยอมไปโรงเรียน
แต่เด็กบอกว่าคือถูกเพื่อนแกล้ง
แทนที่จะมาถามเด็กหรือมาคุยกันดีว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ทำร้ายเลยนะครับเด็กก็เลยไปบอกย่า
เพราะว่าอยู่บ้านไม่ไกลกันนะครับแม้ว่าจะเลิกกับพ่อที่แท้จริงไปแล้ว
ย่าก็เลยพาไปแจ้งความกับสพเมืองสมุทรปราการนะครับ
คุณย่าก็พาน้องไปครับน้องอายุเก้าขวบ
เป็นนักเรียนชายชั้นปสามของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ
พาไปแจ้งความกับตำรวจหลังจากเด็กถูกพ่อเลี้ยงลงโทษ
ด้วยการตบเข้าที่กกหูทั้งสองข้าง
ใช้สายยางฟาดตามขากับลำตัวจนเป็นรอยเขียวช้ำไปหมดเลย
ดูนี่ฮะ คุณย่าบอกว่าหลานเนี่ยบอกว่าหลังจากที่ ไปโรงเรียนแล้วไม่อยากเข้าเรียน
เพราะว่าถูกเพื่อนแกล้งก็เลยถูกพ่อเลี้ยงทำร้าย
โดยย่าบอกว่าลูกชายของตนเลิกรากับแม่ของหลาน
ตนก็อาศัยอยู่คนละบ้านกับหลานเพราะว่าอดีตลูกสะพ้ายไปมีสามีใหม่
แล้วก็มีลูกกับสามีใหม่อีกสามคน
ที่ผ่านมาหลานก็มาเล่าให้ฟังว่าพ่อเลี้ยงกับแม่ไม่ค่อยเอาใจใส่ตนเท่าไหร่
เมื่อ๒๙มกราคมที่ผ่านมาแม่ของน้องไปส่งที่โรงเรียน
แต่ว่าน้องไม่อยากเข้าเรียนเพราะถูกเพื่อนแกล้ง
น้องก็เลยกลับบ้านมาพร้อมกับแม่
พอกลับมาถึงบ้านพ่อเลี้ยงเห็นไม่ยอมไปโรงเรียนก็เลยโมโห
ลากเข้าไปในบ้านแล้วลงโทษด้วยการตบเข้าที่บ้องหูทั้งสองข้าง
เอาสายยางมาตีตามร่างกายจนเป็นรอยฟกช้ำ
เช้าวันที่สามสิบมกราคม แม่ก็พาไปส่งโรงเรียนตามปกติอีก
แต่ว่าหลานก็ไม่เข้าเรียนแต่ทีนี้ไม่กลับบ้านกับแม่
พอแม่ไปแล้วหลานก็เลยแอบมาหาย่าที่บ้าน มาเล่าเรื่องให้ย่าฟัง

อ๋อตอนแรกมาปวดหู ใช่แล้วก็
หมอ หมอบอกว่าไงครับ หมอบอกว่าแก้วหูทะลุ สาเหตุ
น้องเขาบอกว่าเขาโดนตบซ้ายขวา พ่อเลี้ยงเขา โดนใครตบ

แต่ก่อนนะก็เคยมีบาดแผลหนัก
แบบนี้ให้เราเห็นแต่ว่าเราก็ไม่ได้อะไร มากมายแต่ว่า
น้องเขาได้บอกไหมครับว่าสาเหตุที่ตกเพราะอะไร?
น้องเขากลับบ้านไม่ไปโรงเรียน

น้องเขามาบอก น้องเขาหนีโรงเรียนมาหาเรา

มันเป็นเหตุผลหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ

เดี๋ยวฟังเสียงที่น้องบอกเอาไว้นะครับ
พ่อไม่พอใจ ผมไม่อยากไปโรงเรียน ไม่อยากไปโรงเรียน อ๋อ พ่อทำบ่อยไหมครับ อันนี้มันอะไรอะ กบเมื่อก่อนครับ เมื่อก่อนตอนอนุบาลเขาทำบ่อย กี่กี่ครั้งแล้ว กี่ครั้ง หลายรอบยัง แล้วมันมันทำมัน ตั้งแต่ถ้านับตั้งแต่อนุบาลก็ หลายครั้งแล้วใช่ไหม เรา แ

เขาอะไรตก เจ็บไหม

ตีอันนี้ไม่ได้แล้วนี่เล่นแบบ
โอ้โหตบกกหูนี่สายยางฟาดเนี่ยนะครับ

แพทย์ก็ตรวจแล้วก็วินิจฉัยว่าแก้ว
หูซ้ายทะลุนะฮะ โอ้โห ครับ โอ้โห แล้วดูรอยแผลสิคุณภาค ภูมิแบบ

เบื้องต้นตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะเรียก
พ่อเลี้ยงกับแม่มาสอบ
ปากคำอีกครั้ง ค่ะ

เท่าไหร่เนี่ยแต่เคสนี้เนี่ย